ต่อกันที่แก๊งหวงแฟนกันหน่อยดีกว่านะ

ถ้าแบบว่าจะออกอาการหึงห่วงแบบออกนอกหน้าเนี่ย

อย่างโทนี่กับแก้วคู่นี้เป็นคู่รักเด็กแนวสายแบบว่า

คือไม่ได้ว่าลงรูปเบอร์อะไรแบบว่า เราเราสายตาไม่ดีหรือเปล่า
เทคนิคโซเชียลไม่ดีอะไรอย่างนี้นะคุณเขาตั้งใจ
อันนี้เขาไปเที่ยวทะเลกันเห็นภาพสาวแก้วเนี่ยเขาใส่ชุดว่ายน้ำสีฟ้าสดใสเลย
โพสต์เองนะในอินสตราแกรมแก้วหุ่นดีมากผิวดีมาก
แต่ละรูปหลายคนบอกว่าลงผิดหรือเปล่า
รูปมันไม่ค่อยชัดอะไรอย่างนี้นะคะ

แล้วคือคนถ่ายก็ตั้งใจถ่ายด้วยตั้งใจถ่ายให้
เพราะว่าเขาห่วง เบอร์แบบว่ารักแถบหรือเปล่า

เป็นเรื่องธรรมดาของผู้ชายแหละ
ธรรมชาติที่จะต้องมีห่วงฟงห่วงแฟนอะไรบ้าง
อันนี้เป็นภรรยาแล้วก็ต้องห่วงเพิ่มนิดนึง

ตั้งใจไหมเหรอก็

ตั้งใจให้ออกมาสวยแบบนั้นไง

ผมว่าก็เป็นธรรมดาของผู้ชายหลายคนอยู่แล้วล่ะ

มันก็ธรรมดาของผู้ชายก็มีความห่วงมากอยู่แล้ว

โทนี่จมูกบานเลยแสดงว่าเรื่องจริง

เป็นธรรมดา ใช่ จริงนะ
ก็ใช่ว่าจะมีแต่หนุ่มโทนี่นี่ยังมีอีกหนึ่งหนุ่มที่

คุณผู้ชมอย่างที่ทราบกันดีแฟนเขาก็สวยอะเน
เนี่ยแต่ว่าไม่คิดว่าจะห่วงขนาดนี้

นี่ค่ะรูปไม่ได้ชุดว่ายน้ำอะไรเลย
ไม่ใช่ชุดว่ายน้ำอะไรเลยยืนโพสต์นิ่ง
อย่าบอกนะว่าตะบอยห่วงแค่เนี้ย ห่วงเพราะว่าเห็นเนี่ย

บอกว่าคุณเจี๊ยบเป็นคนที่เปลืองมาก

แต่เปลืองจริงนางเป็นคนที่สวยมากคือสวยทุกมุม
ทั้งผิวพันธุ์พี่แจ๊คทั้งหน้าตา

ไม่แปลกใจหรอกที่คุณบอยเขาจะหึงจะห่วงเป็นธรรมดา
พูดถึงเรื่องหึงหวง

หมากกับคิมมันบาดใจซะเหลือเกินเขาหวานกันตลอดเลยนะคะ
ก็ไม่ต้องอ่าน อะไรนะ ก็ดีใจกับเขาแหละดูดิ เขาก็คู่กับทีมถูกแล้ว ดีใจกับเขาอย่าน้ำตาไหลนะแม่ คือจริงๆฉัน
คิมเบอร์รี่เนี่ยเขาไปภูเก็ตเขาไปเที่ยวทะเลเนี่ยแหละค่ะ
ก็ลงรูปแล้วปรากฏว่านะคะเขาก็โพสต์แคปชั่นเนี่ย

นางก็บอกว่าก็ต้องเขียนแคปชั่นแบบนี้คุณผู้ชม
ขออนุญาตหนุ่มข้างก่อนนะคะ
แล้วก็เขียนบอกว่าพี่เขาอนุญาตค่ะเกาะพีพี

ไม่ก็คือว่าห่วงกันรักกันก็ดีแล้วค่ะ
แล้วก็ดีใจด้วยรอไปงานแต่งนะจริง

ก่อนมากอาจจะเชิญคิมเชิญพี่แจ๊คหรือเปล่า
ไม่คิมก็รู้ชื่นชอบทั้งคู่แหละค่ะ
น่ารักดีนะคะใช่